คุณย่าเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ
เห็นหลานสาววัยสิบเจ็ดทะเลาะกับแฟน
คุณย่าก็เตือนด้วยความเป็นห่วงว่าอย่าทะเลาะกันเลย
แต่กลายเป็นว่าหลานสาวเนี่ยไม่พอใจคุณย่าครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณย่าจนชาวบ้านต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะก็พยายามจะให้หลานสาวไปขอโทษคุณย่านะอ่า
จะไม่ยอมขอโทษด้วยซ้ำบอกว่าไม่ได้ทำร้ายเลยแค่ผลักอกย่า
แล้วให้ย่ากลับบ้านไป นี่ค่ะ ตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ค่ะ
ไปที่บ้านไปเจอกับคุณย่านะคะคุณย่าประสมอายุหกสิบเจ็ด
บอกว่าตอนเช้าเนี่ยเห็นหลานสาวที่ชื่อว่าพิม
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะเพราะว่าเพิ่งอายุสิบเจ็ดนะคะ
ทะเลาะกับแฟนทะเลาะแบบลงไม้ลงมือกันเลยอะ
ก็เลยโทรไปบอกพ่อของหลานว่าอบรมหลานหน่อยนะอย่าให้ทะเลาะกัน
พอหลานได้ยินโมโหมาด่าย่ามาทำร้ายย่า
คือเอาไม้บรรทัดฟุตเหล็กตีเข้าหน้าย่านะคะ
ย่าหลบทันโดนปลายโดนที่ปลายปลายอะ
ย่าล้มลุกคลุกคลานหนีออกมานี่ค่ะคือบ้านหลานสาวกับบ้านย่า
ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรครับคุณย่าประสมบอกตำรวจว่า
ย่าไม่ยอมค่ะย่าจะเอาเรื่องหลานสาว
ตำรวจก็เลยแนะนำคุณย่าประสมว่างั้นก็ไป
ลงบันทึกประจำวันร้องทุกข์เอาไว้ไหมล่ะที่สพเมืองสุรินทร์
แล้วก็ให้คุณย่าไปตรวจที่โรงพยาบาลสุรินทร์

แค่ผลักเฉยแล้วก็ไล่ย่าให้กลับบ้าน
ก็ย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของเธอทำไม ครับ แกไม่ถูกกับหนูตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตอนหนูไปอยู่บ้านแม่แกก็มาด่าหนูพอทีนี้พอแกมานี่ แกก็ด่าพ่อด่าอะไรหนูบอกว่ากลับบ้านไปไม่ต้องมาโวยวายโวยอะไรหรอกแล้วแกก็ไม่กลับพอหนูผลักแกปุ๊บแกก็บอกร้องโวยวายว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มือมือมือเจ้าอันอย่างเธออันเธออันอย่างนี้พอหนูผลักพออะไรกิ๊กก็เดินใส่หนูพอหนูจับเสื้อแกจับดึงงี้เองทำไมมันยังไม่ขาดเสื้อแกแค่นั้นเองแล้วมันขาดกิ๊กก็ไม่โวยวาย

นี่ค่ะวันนี้ลูกสาวคนโตของคุณย่าประสม
ก็ไปที่บ้านของหลานสาวนะคะก็คือนางสาวพิมครับ
ไปถามว่าไปขอขมาย่าไหม

เธอไม่ผิดเธอไม่ได้ทำร้ายย่า

ลูกสาวของคุณย่าประสม

ย่าจะได้ถอนแจ้งความ

ให้ก้มกราบเท้าแล้วก็ให้ขอโทษ

หลานก็บอกว่าก็ต่างคนต่างอยู่นะ

ครับแต่มันก็อะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น

การพูดมันเป็นเรื่องจริงไหมจริงถ้าถ้าถีบสามครั้งเขาต้องพูดว่า มุมกว้างเลย
ไม่มีใครเขาพูดว่าถีบสามครั้ง

นึกว่ากราบเท้าแล้วกอดกันแล้วจบ
เพราะตัวหลานสาวพยายามจะยืนยันว่า

แค่ผลักอกย่าและไล่ย่ากลับบ้าน
ทีมข่าวก็เลยขอคุยกับคุณย่าประสมหน่อย
คุณย่ายืนยันว่าหลานสาวทำร้ายจริงนะ

แล้วดูพฤติกรรมสิย่าบอกก็ดูเนี่ย

แต่อันนี้ขอถอนแจ้งความก็แล้วกัน

แต่ครั้งต่อไปย่าไม่ยอมแล้วนะ ถ้ามายุ่งยากแบบนี้มาก้าวร้าวแบบนี้มาท
แบบนี้ที่หลังฉันเอาจริงจริงเอาเอาไหมล่ะใช่ไหมเห็นไหมเห็นเห็นกิริยามารยาทไหมล่ะ
อันนี้อภัยอภัยครั้งครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะ
นะยายเอาจริง ตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนมาตี จริง
เนี่ยคุณย่าถามนักข่าวเราเลยว่าเห็นไหมล่ะ

คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์

เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายยุตินะคะฝ่ายคุณย่ากับหลานสาว
แต่หลานสาวก็พยายามจะยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณย่า

ยังไงรู้ไหมเจ้าหน้าที่ไม่ไหวขอกลับก่อน
ขอกลับก่อนแล้วค่อยมาใหม่
คุณผู้ชมและพี่สาวของคุณย่าประสม
ที่อยู่บ้านเดียวกันช็อกนะคะ
หลังเกิดเหตุการณ์เนี้ยช็อกและเสียชีวิต
จริงเสียชีวิตเลยเหรอเสียชีวิตเลย
ครอบครัวก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องหลานสาวที่ชื่อว่าพิมพ์นามสมมุติเนี่ย
ทำร้ายย่าประสมหรือเปล่า
พี่สาวของคุณย่าประสมเครียดเสียชีวิตเลยค่ะ มา
ช็อกไปเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะ
แต่หลังจากเกิดเรื่องช็อกและเสียชีวิต
คือที่แรกก็กอดแล้วก็กราบเท้าอะไรกันแล้ว
นึกว่าจะจบแค่การขอโทษคุณย่าแต่คุณย่าก็เตือนต่อไง